อีกหนึ่งครอบครัวที่ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อค่ะ
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้มีดราม่าถึงขั้นตัดพ่อตัดลูกกับคุณบูม

ถูกต้องค่ะสำหรับตลกดังพี่ชูศรีเชิญยิ้ม
กับลูกสาวบูมชยาภาแต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวต่างๆน่าจะจบลงด้วยดีค่ะเพราะเมื่อ
ปลายปีที่ผ่านมาคุณบูมโพสต์ ไอ จี Story ว่าตัวเองเนี่ยได้เข้าไปสวมกอดผู้เป็นพ่อพร้อมกับขอโทษ ล่าสุดเจอตัวนะคะคุณบูมบอกว่ารู้สึกสบายใจที่ได้ ค่ะ
เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้ระยะเวลาด้วย

แต่ว่าในส่วนของหนูเนี่ยหนูได้ปลดล็อกตัวเองแล้ว
ในสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะขอโทษพ่อ
เข้าไปกอดก็เข้าไปกราบเท้า
เข้าไปกราบเท้าเขาแล้วก็กอดเขา
แล้วก็บอกว่าพ่อหนูขอโทษนะคือหนูนอนร้องไห้ทุกคืนเลย
เขาก็ไม่ได้ตั้งตัวหรอกค่ะว่าจะเจอหนูอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาก็เหมือนกับตบไหล่แล้วไม่เป็นไรลูกไปทำงาน
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอค่ะเท่าที่ทราบก็คือพ่อทำงานหนัก
เอาเป็นว่าจบแบบ happy ending นะคะ
ลูกกลับมาคืนดีกันแล้วล่ะ เนาะค่ะ